ตลาด

เข้าตลาดดีกว่าวันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้ากันค่ะ

เนื้อแดงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองจ้ามาดูราคาของผักกันหน่อยผักกาดขาวนะคะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้ะผักบุ้งจีนยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนพริกจินดาแดงวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม